เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
น้ำฝนกุลนัทแล้วก็แฟนหนุ่มตาน้ำข้าวหนุ่มจอแดน
ตอนนี้น้ำฝนท้องได้สี่เดือนแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่นะคะสำหรับคุณหนุ่มสุรวุฒิกับแฟนสาวนอกวงการ
หลังจากนักแสดงสาวน้ำฝนกุลณัฐสละโสดเข้าพิธีวิวากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวอเมริกา จอแดนวินเทอร์มาได้เกือบหนึ่งปี
ชีวิตเธอก็สุดแสนจะแฮปปี้และเป็นที่น่าอิจฉาของสาวโสดหลายต่อหลายคน
เพราะสามีสุดที่รักของเธอคอยเอาอกเอาใจพาไปเที่ยวพักผ่อนสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติต่างแดนอยู่ตลอดเวลา
เพื่อให้คุณภรรยาไม่เครียดพร้อมปั๊มทายาท
ล่าสุดก็ดูจะสมใจทั้งคู่แล้ว เพราะสาวน้ำฝนได้โพสต์ภาพตัวเองอุ้มท้องลูกคนแรก
ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความว่า
ซึ่งมีความหมายว่าการมีลูกคือสิ่งที่พิเศษที่สุดและมีพลังที่สุดในชีวิต
พร้อมติดแฮชแท็กว่ามาและกว่าจะหายแพ้เล่นเอาเกือบ สิบหก สัปดาห์ หก วัน
ทำเอาเหล่าแฟนคลับและเพื่อนนักแสดงร่วมวงการต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งสองกันอย่างมากมาย
ด้านคู่ของหนุ่มสารวุฒิกับจ๊อปสุพนิตาที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมากว่า สอง ปี
และเคยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าจะปล่อยให้มีทายาทด้วยวิธีทางธรรมชาติทันทีหลังแต่งงาน
ซึ่งทั้งคู่ก็สมใจเพราะตอนนี้สาวจ๊อปกำลังตั้งท้องลูกคนแรก
งานนี้คุณสามีเลยพาภรรยาไปท่องยุโรปเป็นรางวัลสำหรับคุณแม่มือใหม่
พร้อมโพสต์ภาพสุดสวีทลงอินสตาแกรมส่วนตัวขณะกำลังจูบท้องภรรยา
โดยมีวิวด้านหลังเป็นหอไอเฟลประเทศฝรั่งเศส
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่

แสดงความยินดีด้วยนะคะแหมปีนี้เราก็จะมีแบบว่าเบบีตัวน้อยๆมาประดับวงการเพิ่มขึ้นอีกหลายคนเลยทีเดียว
ใช่ตอนนี้ก็ติดตามกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะคะ มีความน่ารักออกมาแจกจ่ายในอินสตาแกรมเยอะแยะมากมายเลย ใช่